ส่วนชื่อของพี่พิมพิมพันธ์เนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ชมนะว่าทุกคนคุ้นหูแล้วเธอก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการภาพยนตร์ในยุคยุคหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นพี่พิมเนี่ยมารับบทเป็นแบบน้าบ้าง แม่ บ้างอะไรแบบนี้ตามละครนะเป็นแม่ บ้าง อา
แต่ว่าเธองานเยอะมากนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีละครเจ็ดเรื่องละครอย่างเดียวนะเจ็ดเรื่องส่วนเรื่องของหัวใจนี่พี่พิมเขาบอกว่าช้ำรักมาสี่ปีตอนนี้นะเข็ดหลาบเลยจ้าผู้ชายเจ้าชู้
ประกาศเลยว่าไม่ขอมีแฟนลอยตัวโสดแบบใครรอว่าขึ้นคานก็ไม่แคร์ค่ะ

ไม่มันก็ไม่ไม่ได้โฟกัส ไม่มีคนมาจีบไม่มีใครเลย ไม่มี

ชาวบ้านเขาบอกไม่กลัวขึ้นคานเหรอคะ ไม่กลัวคือขอแค่มีคนคุยเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยพอแล้ว ซึ่งก็ไม่มี โอ้ยอย่างพี่พิมพ์ขึ้นคานแล้วเราสองคนจะอยู่สวน
ไหนของคาน เราก็อยู่ข้างล่างคานดีกว่าไหมล่ะ
อยู่ขอบคานนะคะตอนนี้ โอ้ยพี่พิมเขาก็แบบมีความสุขอยู่กับวิถี ลงมาเถอะนะ
เขาแบบนี้สวยแบบนี้ไม่เหงาแล้ว ใช่ความ